ที่จังหวัดตากเนี่ยตอนนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
ในศูนย์พักพิงชั่วคราวของผู้หนีภัยจากการสู้รบ
บ้านแม่ละอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
เมื่อช่วงเย็นค่ำที่ผ่านมานี่เอง
นี่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มีกลุ่มผู้หนีภัยจากการสู้รบที่พักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ
เป็นพันคนเนี่ย พากันออกมานะครับ
แล้วก็มีการรวมตัวประท้วงชุมนุมประท้วง
จุดไฟเผาทำลายข้าวของทุบทำลายรถยนต์รถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่
หรือว่าทรัพย์สินตามจุดตรวจต่างนะครับ
นี่ฮะจุดไฟบนถนนด้วย ลักษณะเหมือนกับกึ่งกึ่งจราจน
ที่ศูนย์อพยพบ้านแม่หละนะครับ ที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
คำถามก็คือว่าเขาประท้วงเรื่องอะไร
เจ้าหน้าที่บอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุเลยฮะ

อยู่ดีเนี่ยประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาเนี่ย
กลุ่มผู้หนีภัยการสู้รบภายในพื้นที่พักพิงชั่วคราวเนี่ย
ออกมาอย่างนี้เลย นี่รถหลายคันก็พังเสียหายไปนะครับทุกผู้ชมครับ อืม

แล้วทีนี้พอเข้าสู่ช่วงมืดเนี่ยดึกเนี่ยโอ้โหทีนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลย

ตอนนี้มีคำสั่งให้ชุดควบคุมฝูงชนจากหลายอำเภอในพื้นที่ชายแดนที่จังหวัดตากเนี่ย
ให้เตรียมพร้อมตลอดทั้งคืนเพื่อคอยระงับเหตุหรือว่าเข้าควบคุมสถานการณ์นะครับ
ชุดควบคุมฝูงชนจากหลายพื้นที่ตอนนี้มาถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ
เตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่ากลุ่มผู้ที่ออกมาประท้วงได้ขยายการก่อเหตุ
จุดไฟเผาทรัพย์สินหลายจุด ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บนะครับ
ส่วนสาเหตุของการประท้วงการเรียกร้องต่างและใครเป็นแกนนำเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไล่อีกทีนึง แต่ตอนนี้ต้องพยายามระงับเหตุที่เกิดขึ้นให้ได้ก่อน
นี่คือล่าสุดนะฮะ ศูนย์พักพิงชั่วคราวผู้หนีภัยจากการสู้รบบ้านแม่ละ
อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก มีการประท้วงเกิดขึ้นมีความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวความคืบหน้าต่างเราตามให้เหมือนเดิม